ยังไงยังไงขยาย ความ หน่อย ยังไงเล่าให้หนู ฟัง เคส

เพื่อนพี่ทำผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย เอ๊ะ อ่า

เข้ารายการคุณแม่หนูเข้าไม่ได้กลัวกับรายการไม่ได้

ถ้าสมมติไม่มาเคลียร์กับหนุ่มก่อนนะห้ามเข้ารายการที่หนุ่มทำพิธีกรว่ะ
คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าผมอะทำรายการ ของผมใช่ไหม ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปขาย ลูกค้า แล้วคนอื่นก็ติดต่อเข้ามา อ่า อืม
ใกล้ๆกันผมก็ไม่เป็นไรเพราะผมไปคุยอีกเจ้าหนึ่งไว้
ก็คือเจ้าที่ทางเพื่อนของมดดำคนนี้ เขาทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ขึ้นมา ค่ะ
ก็คุยกันโอเคตกลงได้ค่ะเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวคุยกับคนนี้เดี๋ยวคุยกับคนนั้นนะ
สุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะ คือ สุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะเขาไม่ซื้ออ้าว

เพราะจะเอาอันเนี้ย ก็เสียสิทธิ์ไปหมดถูกป่ะ อ่า อืม
พูดไปแล้วแล้วเรา เหมือนกับเราก็ เสียสิทธิ์อะ พอหลังจากนั้นเราก็ประกาศเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย อืมอืม อืม

คำพูดถ้าหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องยึดถือคำพูดถูกป่ะ
แล้วเราก็เสียสิทธิ์ไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาเคลียร์
ก็มาคุยมานู่นมานี่ก็โอเคก็ไม่มีอะไร

สันหลังพร้อมจะหวักตลอดเลยอะ

ส่วนใหญ่เขาช่วยนะ ส่วนใหญ่แบบว่าถ้ามุดเอากับพี่นะอ่า
พี่ปล้นเงินตลอดอะสมมติแบบว่าหนุ่มๆ

สักพักเขาโอนให้ละแสนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ หา แป้หรือแบบว่าเออแบบว่า หนุ่ เขา
แบบเอ๊ะหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มอย่าเอามาหิตนะเอามาหิตปุ๊บแสนนึงนะ

เคยเจอแบบผมไหมที่แบบคนมาซื้อแล้วก็ถอด

คือเอาจริงๆอย่างพี่มดนะให้ฉายาว่าหนุ่มมาเฟีย
แต่พี่พี่พี่หนุ่มเองก็มีฉายาพี่มดนะ

รู้มากกว่าเรื่องตัวเองที่เรารู้อีกอะ
ยังต้องโทรไปถามคุณมดดำเลยว่าเรื่องนี้ใช่ไหมนี่คือเรื่องของเราไหม แกเข้าใจผิดหมดเลยเว้ยคนที่รู้
เรื่องไม่ใช่ฉันเว้ย กรรชัยเว้ย ใคร
ยันใครแบบว่าติดโควิดก่อนโควิดมีอะไรคุณกัญชัยพูดว่ายังไงรู้ไหมพี่หนุ่มถามจริงๆเหอะ อย่างหนูเนี่ย

งี้ คือพี่อะพอดีพี่มาทำงานตรงสายข่าว
มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องข้อมูลมันต้องชัด
คือพี่จะไม่ดูจากหนังสือพิมพ์
พี่จะไม่ดูจากสติงเกอร์ที่ส่งข่าวเข้ามา อืม
พี่พี่ขอคุยกับตัวแหล่งข่าวเอง
เพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าฉายามดดำรู้โลกรู้

เนี่ย มันไม่ใช่แค่คนในวงการที่จะเมาส์กัน

จากเพจใต้เตียงดารา

มดดำรู้ โลกรู้

ตบปากนะ ไม่
อ๊อฟอยากเห็นแต่ภาพ

น่าเชื่อถือเหอะเอาจริงๆอะ เนี่ยทีมงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ย แกถามทุกคน ร่วมกันมากี่รายการแล้วเนี่ยอะ ยังไงยังไงยังไงยังไง

คือเมื่อก่อนนี่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยใต้เตียงดาราเนี่ยนี่เขาเป็นคู่แข่งนะ
โอ้ตายหนุ่ม จริงใต้ดาราใต้ดารา

คือเตียงเนี่ยยังมีฟูกกั้นแต่เนี่ยอยู่ใต้ดาราเลย
บ้า แรงมากเอางี้ ถึงทันที